ยังไงยังไงตำรวจเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมว่าจะมีการแถลงปิดคดีนี้
วันอังคารหน้า ยี่สิบหก เมษายนนะคะ

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
บุกไปที่บกปป
ยื่นหนังสือเอาผิดคณะพนักงานสอบสวนคดีของคุณแตงโม
ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งและตำรวจโรงพักเมืองนนท์
ฐานความผิดล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ในเรื่องของขบวนการการสร้างหลักฐานเท็จนี่ค่ะ
นี่นะคะไปยื่นหนังสือให้กับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าบกปปเนี่ยนะคะ
เพื่อกล่าวโทษคณะพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
และตำรวจสพเมืองนนทบุรีฐานปฏิบัติหน้าที่
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
มาตรา หนึ่งสามหนึ่ง และมาตรา หนึ่งสามสอง นะคะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าสาเหตุที่ต้องมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนที่มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน
ได้มีการปล่อยให้เกิดการสร้างหลักฐานเท็จจากเรือลำเกิดเหตุ
กรณีที่เรือไม่ได้ถูกเก็บตามระเบียบของการจัดเก็บของกลาง

ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจเก็บสามครั้งแรกไม่เจอ
ไม่เจอเส้นผมของคุณแตงโมแต่กลับมาเจอในครั้งที่สี่คือหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา ครับ
เจอครั้งที่สี่ สามเส้นด้วยกัน
โดยพบเส้นผมคุณแตงโมที่ซอกพื้นเรือด้านท้ายฝั่งซ้ายหนึ่งเส้น
ใต้พื้นเรือก็คือบริเวณกาบเรือหลังขวาหนึ่งเส้น

ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาก็คือแซนพอดีว่าแตงโมตกท้ายเรือนะคะ
รวมถึงกรณีแก้ววายที่เพิ่งจะไปเจอในการตรวจครั้งที่ห้า
ทั้งที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญแล้วก็ชิ้นใหญ่
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้คุณอัจฉริยะเชื่อว่าคดีนี้น่าจะมีขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมา
หรือตำรวจเองอาจจะทำงานแบบมีทงในการทำคดีอยู่แล้ว
ทงที่ว่าก็คือยึดหลักคำให้การของแซนในการทำคดีเป็นที่ตั้ง
ก็เลยพยายามที่จะสร้างหลักฐานที่ให้มันสอดคล้องกับที่แซนให้การ
นะคะ

นะครับความไม่ทำมันก็จะไม่เกิดต่อ ต่อคนที่เป็นเหยื่ออาชญากรรม
ซึ่งเคยทำคดีกับเรามาแล้วในคดีบ้านบางบัวทอง
ก็สารยกฟ้องหมดทั้งทั้งหมดเลยผู้ต้องหาทั้งหมดยกฟ้องเหมือนกัน
ดังนั้นชุดเดียวกันเนี่ยอย่ามาสร้างประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลย
เพราะเราเห็นว่าถ้าขืนปล่อยให้ทำต่อเนี่ย
ผมมองว่าคดีนี้อายการเนี่ย
จะต้องส่งสำนวนกลับมาคืนให้ให้แน่นอน
คุณอัจฉริยะพยายามเทียบเคียงกรณีคดีลาลาเบล

ใช่ในท้องที่ของนนทบุรีเหมือนกัน
ครั้งนั้นแกก็พยายามหาหลักฐานแล้วเอาไปให้ตำรวจ
แต่ตำรวจไม่ได้บรรจุในสำนวนคดี
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้สารยกฟ้องนะคะ
เพราะคุณอาชิระบอกว่าคือสำนวนมันอ่อนนะคะ

การทำงานของพนักงานสอบสวนชุดนี้
แปลกมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่กรณีย้ายศพ
ออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจำได้ไหมคะ
ตอนแรกคือจะเอาศพบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม
ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติระหว่างทาง

เปลี่ยนเส้นทางจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ตอบคำถามว่า

แล้วก็การชนะสูตรสองครั้งก็ยังตอบคำถามไม่ได้ว่า
บาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโมเกิดจากอะไร

แต่บาดแผลที่ต้นขาขวาของแตงโมอ้าว
มีถึงสองรอยนะคะ ครับ
มองได้ว่าการกระทำของพนักงานสอบสวนชุดนี้
มันแปลกตั้งแต่ตอนที่ย้ายศพจาก
ธรรมศาสตร์รังสิตมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
บาดแผลขาข้างขวาคุณก็ยังตอบไม่ได้
วันนี้บาดแผลของน้องแตงโมเนี่ยนะครับเป็นฟันปลาเนี่ย
อยู่ด้านหลังขานะครับ อยู่ด้านหลังขาแต่ขาขวาด้านในเนี่ย
คิดดูสิครับว่าขาขวาด้านในนะยังแก้ไม่ได้เลยว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
มันก็ยังมีคำถามที่คาใจสังคมแล้วก็คาใจคุณอัจฉริยะนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณอัจฉริยะแก
มีการแถลงข่าวเนี่ยนะคะคนก็ตั้งคำถามว่า
เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่าแตงโมตกหัวเรือมีภาพเหรอ
คุณอัจฉริยะแกก็เลยตั้งข้อสงสัยกลับไปที่ข้อสันนิษฐานของตำรวจเหมือนกัน
ว่าตำรวจก็รู้ได้ยังไงว่าแตงโมจับขาแซนแล้วก็ตกเรือนะคะ
ก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตำรวจรู้ได้ยังไงว่าแตงโมจับขาแซน
ที่ไม่เคยปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
มีแต่คำพูดของแซนคนเดียวเท่านั้นที่พูดเรื่องนี้
ซึ่งคุณอัจฉริยะมั่นใจว่าเขามีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่า
แซนไม่ได้อยู่ท้ายเรือตอนที่ตำรวจบอก
ซึ่งหากหลักฐานชิ้นนี้ พิสูจน์ได้
เสร็จแล้วแกจะเอามาเปิดเผย
และคดีนี้อาจจะต้องมีการรื้อทำใหม่กันทันทีนะคะ
ทีนี้ถามว่าการบุกไปฟ้องที่บกปปของคุณอัจฉริยะ

ต้องมีการกลับมาทบทวนเรื่องของการทำสำนวนคดีใหม่ไหม
คำตอบคือไม่เลยนะคะอะไรล่ะเป็นสิ่งยืนยัน
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง

ไม่ได้สนใจคุณอัจฉริยะนะคะแล้วก็เตรียมยืนยันคำเดิม
แถลงปิดคดีอังคารยี่สิบหกเมษายนนี้
เพราะมั่นใจว่าการทำสำนวนคดีนี้รัดกลุ่ม
ไม่มีประเด็นไหนต้องสอบเพิ่มเติมทุกอย่าง

พลตำรวจโทจิรพัฒน์ท่านบอกว่า
การทำงานของตำรวจหนึ่งทำเป็นคณะ
แล้วทำงานประสานกับอีกหลายหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นแพทย์นิติเวศหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
เขาทำเป็นคณะแต่คุณอัจฉริยะทำเป็นรายบุคคล
มีใครบ้างล่ะมีคุณอัจฉริยะมีผู้เชี่ยวชาญ
มีแค่หลักคนแต่ของตำรวจเนี่ยเขาทำเป็นชุดคณะนะครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจในการทำงานของตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวศได้

ว่าอาจจะมีการปลอมแปลงหลักฐานขึ้นมาใช่ไหม ทนายเดชามาฟังความคิดเห็นของทนายเดชาโอ้โหเล่นแรงเลยนะ น่าจะฟาดหนัก
ฟาดหนักเลยพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
บอกเลยบอกว่าถ้ามีเวลาแบบนี้นะเอาเวลาไปเรียนให้จบดีกว่า

นี่ทนายเดชาหรือว่านายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ในฐานะทนายความคดีของคุณตังโม
ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คุณอัจฉริยะมาร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจชุดทำคดีด้วยนะครับ
ทนายเดชาบอกไอ้ทำแบบนี้ไม่สมควรนะ
เบื้องต้นเขามีโอกาสพูดคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
นายอัจฉริยะมีโอกาสสูงเลยว่าจะโดนดำเนินคดีกลับด้วย
ในส่วนของการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าดูหมินเจ้าพนักงาน
นี่ทนายเดชาบอกส่วนการเคลื่อนไหวของนายอัจฉริยะ
นายเดชาบอกไม่สมควรไม่ควรมาเผือกเรื่องคนอื่น

ถ้าตั้งใจจะช่วยคุณแตงโมด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยนะ
ทำไมไม่ไปพบตำรวจเองมาออกมาออกสื่อทำไมเนี่ย
แล้วทนายเดชายืนยันคำเดิมว่าการที่นายอัจฉริยะ
ออกมาเปิดเผยหลักฐานพวกนี้ ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีเลย
แต่ทำให้คดีมันเสียหาย
ส่วนที่นายอัจฉริยะเชื่อว่าหากส่งสำนวนไปชั้นอายการ
แล้วอายการเนี่ยตีกลับสำนวนมาแน่นอน
ทนายเดชามองว่าแบบนี้โกหกแล้ว
นายอัจฉริยะเนี่ยยังเรียนหนังสือไม่จบเลย
ไม่เข้าใจกระบวนการพิจารณาไปเรียนมาให้จบก่อนดีกว่า
แล้วก็ขอให้นายอัจฉริยะหยุดหิวแสง
ไปเรียนให้จบจะได้มีความรู้ไม่ควรไปอวดรู้
และหลังจากตำรวจส่งสำนวนให้อัยการแล้ว
ก็จะมีการแจ้งความกับพวกหิวแสงต่อไป

ไม่เข้าใจกระบวนพินาคือต้องไปเรียนให้จบก่อน
ว่างเนี่ยหยุดหิวแสงแล้วก็ไปเรียนสื่อจบ
ให้ได้ใบอนุญาตก่อนกรณีที่เขาคืนสำนวนนั้นเป็นเรื่องสารแขวง
นะเป็นวิศวกรก็ไปรับเหมาไม่ใช่มาทำตัวเป็นนักสืบ
มันมีผลต่อชื่อเสียงนายอาชญะ
ทำให้มีคนติดตามเยอะช่องยูทูปก็มีรายได้มากขึ้น
นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ได้มีโอกาสออกทีวี
แล้วมีผู้สื่อข่าวตามชื่อเสียงนายอาชญะก็ดีขึ้น
แต่ถามรูปคดีไม่มีผลเลยเขาไม่เอาอะไรต่างที่นายอาชญะมาพูด

โอ้โห พุ่งตรงไปที่คุณอัจฉริยะเลยนะ
ไม่มีการปิดชื่ออะไรเลยพูดกันตรงเลยว่าอัจฉริยะนี่แหละ
อวดรู้ความรู้ก็น้อยอะไรแบบนั้นนะฮะ
ส่วนเรื่องบาดแผลที่ขาข้างขวาของคุณตังโมนั้น
นายเดชาบอกได้ทราบในสำนวนแล้วว่ามันเกิดจากอะไร
ซึ่งบาดแผลไม่ได้เป็นอย่างที่คุณอัจฉริยะพูดเลย
รวมไปถึงเรื่องเส้นผมด้วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการหมดแล้ว
ซึ่งคุณแม่ของคุณตังโมพอใจในการทำคดีของตำรวจด้วย
จากหลักฐานที่มีเพราะพยานหลักฐานมันมีแค่นี้
ไม่สามารถจะแจ้งให้ไปถึงเป็นการฆาตกรรมได้นะครับ
อันนี้มุมมองของทนายเดชานะเดี๋ยวรอดู ยี่สิบหก เมษายนนะ